วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็ติดตามสถานการณ์ของอิสราเอล
แล้วก็แรงงานไทยอยู่นะครับดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะมีเรื่องที่จะมา
วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้กันด้วยติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ ครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เห็นแล้วก็ปลื้มปิติ ว่าสุดท้ายขึ้นมา
ล็อตแรกก็ได้กลับมาจริงๆเพราะเมื่อคืน ฟังตอน สามทุ่ม
นายกเศรษฐา ยังบอกแบบแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ว่าสถานการณ์มันมีปัญหามาก
ไม่แน่ว่า จะได้เดินถ้ำกลับมาไหมสิบห้ารายแรก แต่แล้วก็มาจนได้
อันที่สองสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่า ทุกหน่วยงานทุกองค์กรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของชาวแรงงาน แล้วจะต่ำต้อยด้อยค่า
แต่ว่านี่ทุกองค์กรทุกหน่วยงานให้ความสำคัญ เพราะว่า แรงงานเหล่านี้สมัยหนึ่งเราเรียกเขาว่าเป็นนักรบเศรษฐกิจ
คือไปทำงานแล้วหาเงินเข้าประเทศ จริงอยู่เงินที่เขาได้เนี่ย
เขาส่งมาให้พ่อแม่ลูกเมียญาติพี่น้อง แต่เงินที่ได้เข้ามานั้นเนี่ย
เมื่อมาจับจ่ายใช้สอยกระแสเศรษฐกิจก็หมุนเวียน ในอดีต ที่เราไปทำงานที่ซาอุได้ใหม่ๆเนี่ย
ในสมัยนั้นเนี่ยโอ้โห เงินมันไหลเข้าประเทศมาโดยการไปขายแรงงานนี่แหละ
ทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟู ในหมู่บ้านไหนที่คนไปทำงานมาก
แรงงานต่างประเทศมากเขาส่งเงินมาหมู่บ้านนั้นเศรษฐกิจก็ดี
พ่อแม่ลูกเมียที่ได้เงินมาเอาไปจับจ่ายใช้สอยเอาไปซื้อโน่นซื้อนี่
เอาไปทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนไปปลูกบ้าน
พอปลูกบ้านก็ต้องซื้อกระเบื้องซื้อดินซื้อหินซื้ออิฐซื้อทราย
กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียนหมด เราถึงบอกว่าคนเหล่านี้คือนักรบแรงงาน
เอาเงินเข้าประเทศมาช่วยเศรษฐกิจ ฉะนั้นถูกแล้วที่รัฐบาลให้ความ
สำคัญ แต่ว่ามีสิ่งที่ ผมคิดว่า รัฐบาล ต้องต้องบริหารจัดการให้ดีกว่านี้
คือตอนนี้เนี่ยแต่ละกระทรวงกระทรวงแรงงานก็มีศูนย์
ตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อประสานเรื่องนั้นเรื่องนี้
กระทรวงกลาโหมก็มีศูนย์กองทัพอากาศก็มีศูนย์
กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ก็มีศูนย์กระทรวงต่างประเทศก็มีศูนย์
เอาทั้งหลายเนี่ยเป็นศูนย์เดียวได้ไหมครับ เอาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปไว้ที่ทำเนียบ
แล้วเป็นศูนย์ในการประสานงาน ไม่ว่ามีเรื่องอะไรเข้ามา
สุมหัวคุยกันตอนนั้นล้อมวงคุยกันตอนนั้น
มันจะดีกว่าต่างคนต่างแยกมีศูนย์ อันที่สองที่ชาวแรงงานเขาบ่นกันมาก
ที่เขาตกค้างกันอยู่เนี่ย โทรศัพท์มือถือ
หรือเบอร์โทรศัพท์ของแต่ละศูนย์เนี่ยมีไม่เพียงพอครับ
ต้องระดมกันเฉพาะคราวใส่เข้าไปเลยครับ
เบอร์โทรศัพท์มีมือถือ กี่ร้อยกี่ร้อยเบอร์ใส่เข้าไป
เพื่อที่จะให้เขาติดต่อได้ง่าย เขาจะได้ไม่เคว้งคว้าง
อันนี้ทำได้ครับ ในภาวะฉุกเฉินแบบนี้ทำได้
ใส่เข้าไปเลยให้เขาติดต่อง่าย
อันที่สามเรื่องเงินช่วยเหลือ
ผมเนี่ยมีประสบการณ์กับเรื่องพวกนี้มากทำข่าวมานาน
ไอ้เงินช่วยเหลือที่จะให้เขาเนี่ย
เมื่ออยู่ครบหลักเกณฑ์แล้วเขาควรจะได้เนี่ย
จ่ายให้เร็วที่สุดดีเท่านั้นครับ
คนมีตังค์กับคนไม่มีตังค์เนี่ยคิดไม่เหมือนกัน
คนมีตังค์เนี่ยคิดว่าจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้
ก็ได้อยู่แล้วแต่คนที่เขาเดือดร้อนไม่มีตังค์
เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ถ้าพิสูจน์แล้วว่านายคนนี้ เป็นศพนายคนนี้จริง
พิสูจน์ได้แล้วว่านี่คือพ่อแม่เขานี่คือลูกเมียเขา
จ่ายก่อนครับ จ่ายก่อนเงินค่าทำศพเงินค่าทำขวัญ
เงินอะไรจ่ายก่อนแล้วงานเอกสารเนี่ย
ค่อยรับรองกันทีหลัง ไอ้ที่มันช้าเนี่ย
มันช้าเพราะงานเอกสาร จากกองนี้ไปกองนั้น
จากกองนั้นไปกองนี้จากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนั้น
กว่าจะหลุดออกมาว่าอนุมัติ อนุมัติแล้วกว่าจะไปเบิกเงินได้
เบิกเงินแล้วกว่าจะส่งถึงญาติพี่น้องเขา
สารพัดสารพันธุ์ อันนี้ต้องแก้ให้ได้นะครับ
ให้รู้เลยว่า พอศพลูกเขามา
สิ่งที่เขาต้องการคือเงินค่าทำศพ
เงินค่าซื้อโรง เงินค่าเช่าโน่นเช่านี่
สารพัดสารพันธุ์ ช่วยจัดการเสียทีเถอะครับ
เอาว่าทำยังไงให้เร็วได้
เราเคยมีตัวอย่างกันมาแล้วนี่ครับ
รัฐบาลตอนนั้นก็คุณทักษิณนี่แหละเป็นนายก

คอลโลมอสมัยนั้น

จ่ายเงินออกมาก้อนหนึ่งก่อน
แล้วเอาไปเยียวยาคนที่เขาเดือดร้อน
คนที่ไม่มีที่นอนคนที่ไม่มีไม่มีที่พักพิง
ไม่มีบ้านจะอยู่เอาเงินไปก่อน
ส่วนงานเอกสารมาตรวจกันทีหลังตรวจอัตลักษณ์ใครเป็นใครตายคนนี้ใช่คนนี้จริงไหมไว้ทีหลังครับ
มันอาจจะเกิดพลาดผิดเพี้ยนนิดหน่อย ถ้ามันจำเป็นต้องมีแต่ว่าอย่างน้อยเขาได้เงินก่อนไงครับ
แล้วถ้ารอตามระเบียบ เขาต้องนอนอยู่ริมถนนเท่าไหร่ล่ะ เขาไม่มีข้าวจะกินอยู่อีกกี่มื้อล่ะ
เขาไม่มีที่จะหลบแดดหลบฝนอยู่เท่าไหร่กว่าจะได้เงิน แต่ถ้าได้เงินก่อนเขาก็ไปปลูกเป็นขนำไปเป็นปลูกเป็นเพลิง
ไปหลบซ่อนอาศัยอาศัยที่ไหนก่อนได้ ฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยสำคัญ ใครที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ช่วยสั่งไปทีเถอะ
ไม่ว่าเงินในส่วนของพมเงินในส่วนของกระทรวงแรงงานเงินในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเงินของในส่วนโน้นส่วนนี้
มาสุมหัวคุยกัน แล้วบอกเอาละเราจะจ่ายให้เร็วที่สุด แน่นอนครับ จ่ายเร็วเนี่ยเดี๋ยวเกิดความผิดพลาด
งานเอกสารก็เดินกันไปทำได้ครับฉะนั้น วันนี้ ฝากไว้สามเรื่อง สั้นๆเร็วๆเลย
ศูนย์ประสานงาน ไม่จำเป็นต้องมีเกือบทุกกระทรวง ไปรวมกันเสียให้ได้
มีเรื่องอะไรเขาโทรมาว่าเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรเอ้าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น อยู่ตรงนี้ไปแก้ไข
กระทรวงสาธารณสุขเขามีหน้าที่จะต้องมีรู้เรื่องพงเรื่องแพทย์เขาจะได้เตรียมรับได้ว่าเอ้า ถ้ามาถึงแล้วบาดเจ็บเขาจะส่งไปโรงพยาบาลไหน
กระทรวงแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคม ทำเนียบรัฐบาล กระทรวงกลาโหม กองทัพอากาศที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ทำได้ไหมครับ รวมศูนย์ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่บอกไปแล้ว เบอร์โทรศัพท์ ทำยังไงให้ติดต่อง่าย
ไอ้เบอร์สี่สามตัวสี่ตัวเนี่ย มันทำได้ยืมจากใครมาก่อนก็ได้เลยครับเพราะว่าไอ้เบอร์สามตัวสี่ตัวเนี่ย
ขอเบอร์ที่จะเป็นสามตัวสี่ตัวจำง่ายอย่างทำเนียบเนี่ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ตัวยึดมาจากทำเนียบก่อน
ตอนนี้อย่าเพิ่งใช้เบอร์สี่ตัวนี้ร้องเรียนทำเนียบแต่ใช้เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ตัว
ให้คนไทยในต่างประเทศเขาสามารถโทรมาได้ต้องทำอย่างนั้นครับ
สถานการณ์เรียบร้อยแล้วก็คืนหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้ทำเนียบไป
เหล่านี้เป็นต้นทั้งหมดเนี่ยอยากจะเอาประสบการณ์มาบอกว่า
รัฐบาลทำดีอยู่แล้ว เหนื่อยมากอยู่แล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เห็นกันอยู่
แต่ว่าช่วยปรับเรื่องพวกนี้หน่อยแล้วจะเป็นประโยชน์กับคนใช้แรงงานพี่น้องของเรา
ที่อยู่ในต่างประเทศครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ